ภารกิจการช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิตทีมหมูป่าอาคาเดมี่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนั้น
ได้รับการขนานนามว่ายากยิ่งกว่าการปีนยอดเขาเอเวอเรสต์ก็ว่าได้นะครับ
ซึ่งภารกิจในครั้งนี้มีนักดำน้ำที่เป็นชาวต่างชาติ
ที่เป็นนักดำน้ำเป็นนักกู้ภัยในถ้ำมาร่วมงานกันเยอะนะครับ จะมีใครบ้างนั้นติดตามจากรายงานครับ ภาพถ่ายที่ถูกโพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก ไทยเนวี่ซีลของหน่วยซีลภาพนี้ กลายเป็นสัญลักษณ์ของความ
ใจในวินาทีที่ทีมนักดำน้ำระดับโลก และเจ้าหน้าที่หน่วยซีลกำลังเข้าสู่ปฏิบัติการช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิตที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงราย สะท้อนให้เห็นถึงเอกภาพบนความหลากหลาย ที่ถึงแม้ว่าทุกคนจะมาจากต่างถิ่น แต่พวกเขามีเป้าหมายเดียว
นั่นก็คือการช่วยชีวิตผู้ประสบภัยในถ้ำออกมาได้อย่างปลอดภัย
ความร่วมมือระหว่างประเทศที่มีทางการไทยเป็นผู้นำครั้งนี้

นักสำรวจถ้ำชาวอังกฤษที่มาอาศัยอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนาน เจ็ด ปี
ได้ยินข่าวคราวการติดถ้ำของเด็กๆและโค้ชทีมหมูป่า
เขาจึงไม่รอช้ารีบอาสาเข้ามาช่วยเหลือทีมกู้ภัยทันที
เนื่องจากตัวเองเคยเข้าไปสำรวจถ้ำหลวงอยู่หลายครั้ง
ซึ่งเมื่อพิจารณาจากความยากลำบากในปฏิบัติการแล้ว
นายอันสเวิร์ดจึงเสนอให้ทางการไทยติดต่อไปยังสถานทูตสหราชอาณาจักร
เพื่อประสานไปยังสมาคมการกู้ภัยในถ้ำของอังกฤษ
ได้นักดำน้ำที่มีประสบการณ์ระดับโลก
ได้แก่ร็อบฮาร์เปอร์ ริกสแตนตัน และจอห์นโวลันเทนมาร่วมภารกิจ
ทั้งสามคนถือได้ว่าเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ภารกิจช่วย สิบสาม ชีวิตติดถ้ำหลวงลุล่วง
โดยนายริกสแตนตันและนายจอห์นโวลันเทนเป็นคู่หูดำน้ำที่ถูกยกย่องว่าเก่งที่สุดในโลก
และเป็นเจ้าของสถิติการดำน้ำในถ้ำความยาวกว่า เก้า กิโลเมตรในสเปนเมื่อปี สองพัน
และนายสแตนตันคนนี้เองที่เป็นคนแรกที่พบเด็กๆและโค้ชหลังจากสุดระยะเชือกนำทางที่ทำให้เขาต้องขึ้นสู่ผิวน้ำ
และมาประจวบเหมาะพบกับ สิบสาม ชีวิตที่กำลังนั่งอยู่บนเนินนมสาวอย่างพอดิบพอดี
ถึงแม้ว่าปฏิบัติการครั้งนี้จะสำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่ง
แต่การนำเด็กๆและโค้ชออกมาจากถ้ำนั้น ถือเป็นภารกิจที่หินจนเกินกำลังกว่าที่หน่วยซีลและสามนักดำน้ำชาวอังกฤษจะสามารถรับมือได้เพียงลำพัง
ซึ่งจุดเปลี่ยนนี้เองที่นำไปสู่การระดมความช่วยเหลือจากอีก หก ชาติ
ได้แก่ ออสเตรเลีย สหรัฐ ลาว พม่า จีน และญี่ปุ่น ที่ต่างส่งเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญรวมถึงอุปกรณ์ในการช่วยเหลือต่างๆ มายังประเทศไทย
หนึ่งในบุคลากรคุณภาพที่มีบทบาทสำคัญในการช่วยชีวิต สิบสาม หมูป่านั่นก็คือดรริชาร์ดแฮร์ริส
วิสัญญีแพทย์ชาวออสเตรเลียที่ได้สละเวลาในช่วงวันหยุดพักผ่อนบินตรงมาประเทศไทย เพื่อเข้าร่วมภารกิจนี้
โดยนอกเหนือจากความรู้ทางการแพทย์ ดรแฮร์ริสยังมีประสบการณ์ในด้านการดำน้ำนานกว่า สามสิบ ปี
และเขาคนนี้เองที่เป็นผู้ร่วมเดินทางเข้าไปประเมินสภาพร่างกายของทีมหมูป่าภายในถ้ำหลวง
และเป็นคนแนะนำว่าควรพาหมูป่าคนที่อ่อนแอที่สุดออกมาก่อน
นอกจากวิสัญญีแพทย์คนเก่งที่ถูกส่งมาสมทบกับทีมกู้ภัยที่ถ้ำหลวงแล้ว
ทางการออสเตรเลียยังได้ส่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาที่ประเทศไทยรวมทั้งหมด ยี่สิบ คน
นอกเหนือจากอังกฤษและออสเตรเลีย สหรัฐ ลาว พม่า จีน และญี่ปุ่นยังมีบทบาทสำคัญในภารกิจนี้
โดยหลังจากที่ประธานาธิบดีวินมินของพม่าทราบข่าวการติดถ้ำของเด็กๆและโค้ช
ก็ได้มีคำสั่งให้ทีมกู้ภัยพม่าทำการค้นหาโพรงที่อาจเชื่อมกับถ้ำหลวงจากจังหวัดท่าขี้เหล็กของพม่า
ขณะที่ทางการสหรัฐก็ได้ส่งทหารและผู้เชี่ยวชาญด้านการบรรเทาสาธารณภัย ลงพื้นที่ร่วมภารกิจที่ถ้ำหลวงเช่นกัน
บทเรียนชีวิตของทีมหมูป่าในครั้งนี้ได้สร้างแรงบันดาลใจให้แก่คนทั่วโลก
ได้รับรู้ถึงความเอื้ออาทรที่มีต่อกัน โดยไม่เลือกเชื้อชาติและภาษา
ซึ่งเป็นพลังของมนุษยชาติที่ได้พิสูจน์แก่ชาวโลกแล้วว่ายังมีอยู่ล้นเหลือมากมาย
เหตุการณ์นี้จึงถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตำนานที่โลกจะต้องจดจำตลอดไป
และอีกไม่นานหวังว่าโค้ชและเด็กๆทุกคนจะได้กลับบ้านและได้ลงสู่สนามบอลที่พวกเขารัก